กลางหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยนะคุณ
จับเนโฮฟาทูราอนาจารย์สามเด็กหญิงเน็ตไอดอลฟันดาบ

ถ้าคนที่ติดตามจริงจะรู้ว่าเขาเป็นเน็ตไอดอล
เฉพาะเด็กชอบมากเพราะเขาจะแต่งตัวแบบ
ผมสีเหลืองทองแต่งตัวเป็นคอสเพลย์การ์ตูนญี่ปุ่นแบบนี้

เก่งฟันดาบเก่งต่อสู้ปีนต้นไม้ปีนหน้าผา

แล้วก็ชื่อของเนชื่อจริงนายเวชสุวรรณ
รักษาเมคาจันนัฐกาศ
แต่หลายคนอาจจะ ใช่ไม่ค่อยรู้จัก ชื่อนามสกุลถ้าพูดอย่างนี้ไม่รู้จัก

มีทั้งคนชอบและมีทั้งคนเกลียดพอกัน
เพราะวีรกรรมเขาก็เยอะเดี๋ยวค่อยไล่เลี่ยงให้ฟัง
แต่ว่ามันมีเหตุเรื่องของการอาณาจารย์คนที่ขอสมัครเป็นสิทธิ์
ค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาสอนฟันดาบด้วย
เพราะว่าอ้างว่ามีฝีมือเรื่องของการฟันดาบ

แต่ว่าล่าสุดมีเรื่องของคดีความเกิดขึ้นมา
ผู้ปกครองพาเด็กสามคนไปแจ้งความว่าถูกกระทำอนาจารจากเนนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นอกจากสามคนนี้แล้วก็ยังมีทยอยมาแจ้งความอีกเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ

อย่างที่บอกไปขอย้ำชื่อนามสกุลเขากันอีกครั้งหนึ่ง
นายเวทสุวรรณลักษณะเมธาจันนัฐกาศ

คนนี้นะคะหรือว่าเนโฮฟาทุรา
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวไปฝากขังแล้วล่ะที่สารอาญาธนบุรี
ข้อหาก็คือกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี

ศาลก็เลยส่งไปที่เรือนจำพิเศษธนบุรีค่ะ

แม่ของเด็กหญิงวัยสิบขวบเนี่ยสามคน
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าลูกสาวไปเรียนฟันดาบ
แต่ว่าถูกกระทำอนาจารไปเรียนกับเนโฮฟาทูราเนี่ยแหละค่ะ

ไปสอบถามหนึ่งในแม่ของเด็กหญิงสิบขวบ
ก็เล่าให้ฟังว่าเนไปเช่าบ้านอยู่ข้างบ้านของตัวเอง
ไปเปิดสำนักดาบทาบูราชิ
ทีนี้ลูกศิษย์มาเรียนกันเป็นจำนวนมากเลย

นายเนก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เรียนฟรีเลยนะคะ

ทีนี้ก็มีเพื่อนมาเรียนกันด้วยหลายคน
ก็อนุญาตแหละเพราะว่าเห็นว่าอยู่ข้างบ้านนี่เอง
คือตามปกติแล้วบ้านของนายเน
หรือว่าเด็กอาจจะเรียกว่าครูเนนะ

มีเด็กชายมีเด็กหญิงเข้าไปเรียนฟันดาบ
เรียนปีนต้นไม้เรียนปีนหน้าผา
ใครอยากเป็นนินจาบ้างลูกเอ้ย

เพราะบ้านของเนเขาก็เปิดสอน
ใช่แต่ว่าถ้าสอนฟันดาบอย่างเดียว

เหตุการณ์นี้มันเกิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
คือนายเนเนี่ยพาเพื่อนของลูกสาวมาสองคน

อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปทำพิธีกรรมของสำนัก
นี่แหละพิธีกรรมตรงนี้แหละครับ

แต่การไปทำพิธีกรรมไหว้ครูกันก่อนเนี่ย

กระบวนการแบบนี้ถอดเสื้อผ้านะ
ให้เด็กถอดเสื้อผ้าแล้วก็เขียนสีบนลำตัว
คุณแล้วสีเนี่ยคือเขากรีดเลือดของเนมา

แล้วก็เอาผู้กันไปเขียนตามร่างกาย

ว่าทำไมครูเนถึงให้เข้าไปอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดก่อน

แล้วก็มานอนหงายอยู่กลางห้อง
จากนั้นครูเนก็ให้เอาฟองน้ำมาปิดตาซะ
บอกว่าห้ามมองห้ามลืมตาเดี๋ยวจะทำพิธีแล้วนะ
แล้วก็เอาฟองน้ำยัดปากทำให้น้องร้องส่งเสียงไม่ได้
เดี๋ยวครูเนจะเอาเลือดเขียนบนตัวให้

ทีนี้เด็กเจอการกระทำแบบนี้ก็ตกใจนะ

มาลูกสาวก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเพื่อนจะเจอการกระทำที่รุนแรงแบบนี้นะคะ
แม่ของเด็กเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยล่ะ
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่วันพุธ เด็กคือเพื่อนของเพื่อนของน้องของน้องเนี่ยคือโดนก่อนก็คือเขาเรียกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือน เอ่อเท่าที่น้องเขาเล่าให้ฟังก็คือเขาโดนให้แก้ผ้าแล้วก็คือเขียนลำตัวอะไรประมาณนี้แหละค่ะอืมส่วนน้องเนี่ยก็มาโดนอีกวันหนึ่งคือวันพฤหัส
แล้วก็บอกว่า น้องก็ให้น้องเหมือนให้นุ่งผ้าออกมาชิ้นนึง
แล้วเสร็จก็ให้น้องถอดให้หมดเลย

แต่ตัวเขาเองนะก็บอกน้องว่าอย่าฝืน
ก็คืออย่าฝืนเพราะว่าเขาจะทำพิธีอะไรอย่างนี้
เสร็จปุ๊บเขาก็ อ่า

แล้วก็น้องก็ไขว้ขาแล้วก็ปิดตัวเองเอาไว้
พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็จับน้องคือห่างขาออก
แล้วทีนี้ก็ปิดตาน้อง
พอปิดตาน้องปุ๊บเสร็จเขาก็ไม่รู้เอาอะไรอะ
คือใส่เข้าไปในอวัยวะเพศน้อง
น้องก็ร้องพอร้องปุ๊บเขาก็ปิดปาก
คือเพื่อนเขาได้ยินเขาก็มาชะโงกมองใช่ไหม

คือเด็กสองคนนั้นก็เลยมองไม่เห็น
แล้วจากนั้นก็คือเขาปิดปากปิดตา
แล้วน้องก็คือ ไม่รู้ว่าคือเขาทำอะไรอะค่ะ

ก็แล้วก็พูดถามน้องว่าเจ็บเจ็บเหรอเจ็บใช่ไหม

แล้วเขาก็เอาออกนั่นแหละค่ะเขาเอาออก
แล้วเขาก็บอกให้น้องจูบเขา
น้องก็สายหัวเสร็จเขาก็เลยลงมาจูบน้องแทน
มาใส่ซอกคอน้องอะไรประมาณนี้
น้องบอกว่าอยู่ในห้องกับเขาอยู่ประมาณเป็นเกือบชั่วโมงได้อะค่ะ

แต่ว่าคือน้องบอกว่าเขาให้ไปล้างตัว

ก็คือเขาไปล้างให้ ใช่ โอ้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของเนเนี่ยนะฮะ
ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมวันพระสบดีเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
เพราะว่าหนูน้อยวัยสิบขวบอยากไปเรียนฟันดาบ

แล้วก็ทำพิธีอย่างที่คุณแม่ผู้ปกครองของหนูน้อยสิบขวบ
เล่าให้ฟังนะครับว่าหนูน้อยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ย
พอครูเอาอะไรมาเขียนที่ตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
สักพักตัวเด็กรู้สึกเจ็บที่อวัยวะเพศ
เหมือนถูกอวัยวเพศสอดใส่เข้าไป
จึงส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บ

แต่เด็กไม่กล้าทำให้ครูเนยื่นปากเข้ามาจูบเอง

คว้าเสื้อผ้ามาสวมใส่แล้ววิ่งหนีออกจากห้อง

นี่เป็นการไหว้ครูเท่านั้นนะ

ต้องมาทำพิธีศึกในห้องนี้อีกครั้ง

ส่วนเพื่อนของเด็กอีกสองคนเจออะไรบ้าง
เด็กก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนคนหนึ่งถูกถอดเสื้อผ้าหมด
เขียนสีรูปไลค์จับของสงวนเหมือนกัน

ส่วนอีกคนถูกถอดกางเกงแต่วิ่งหนีออกมาทัน
หลังจากนั้นเด็กทั้งสามคน
ไม่มีใครกล้าเล่าให้ใครฟัง

จึงปรึกษากันก่อนที่จะตัดสินใจ
เล่าให้ผู้ปกครองฟังนะครับ
เป็นพิธีเข้าไอ้นั่นอะเข้าเข้าตระกูลของเขาอะค่ะ
ก็เริ่มแรกๆอะค่ะ ก็อยากเข้า

พอรู้ว่าอาจารย์เป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เริ่มแบบไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่อะ
เขาให้หนูอะค่ะไป ล้างตัวแล้วก็ใส่ผ้าขนหนูออกมา

แต่ว่าหนูตอนแรกหนูก็บอกว่าหนูไม่อยากถอดเสื้อผ้า
เขาก็บอกว่าไปถอดนะอย่าฝืน

แล้วทีนี้พอออกมาเขาก็กำลังกรีดเลือดตัวเองอยู่อะค่ะ
แล้วก็ผสมสีแล้วก็ผสมน้ำเปล่าค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเอาเลือดอะ
ที่อาจารย์กรีดออกมาจากตัวอาจารย์น่ะ

แล้วก็ให้หนูอะค่ะดื่มน้ำต่อจากอาจารย์นะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาให้หนูใส่แว่นเอาไว้ค่ะ
แว่นที่มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
ใส่เอาไว้แล้วเขาก็ให้หนูนอนลงบนหมอนนะคะแล้วก็
ก็ให้ปิดตาไว้นะครับ เขาไม่ให้เปิดเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็ทำอะไรไม่รู้อะค่ะ
พอเขาบอกว่าเสร็จพิธีแล้ว
พอหนูเปิดตาออกมาใช่ไหมคะ
หนูก็เห็นแค่เขาก็แค่นุ่งผ้าตัวเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
เขาก็ไปล้างตัวให้หนูค่ะ
แต่ว่าหนูไม่ได้บอกค่ะว่าหนูจะล้างเอง
หนูก็พยายามจะหนูก็จะดึงประตูมาปิด

ไปอะค่ะ แล้วอาจารย์ก็เข้ามาล้างให้อะค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะ
แม้กระทั่งเพื่อนที่โดนด้วยค่ะ
ห้ามบอกเดี๋ยวอาจารย์จะอาคมอาคมมันจะลด
ดลงตั้งแต่ที่เขาทำพิธีเสร็จอะค่ะ
หนูก็ไม่ค่อยอยากจะไปเรียนกับเขาอะค่ะ
โอ้โหอยากจะไปเรียนได้ยังไงนะฮะ

เด็กถูกเนทำแบบนี้ในวันที่ยี่สิบห้านะ
มกราคมคือวันพระสบดีในช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา
และเด็กถึงจะตัดสินใจบอกแม่ในวันต่อมานะครับ
แล้วก็คุณแม่พาเด็กไปแจ้งความเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม

หลังจากได้รับแจ้งความแล้วตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มตัวเนสิ
ใช่ค่ะทีนี้พอไปถึงเนี่ยชาวบ้านก็อยู่ตรงนั้นหมดเลยนะคะ

ใช่แต่ว่าก็มีคนบอกนะบอกว่าเนเนี่ย
ขึ้นรถเก๋งติดฟิล์มดำออกไปแล้วแล้วก็ปิดไฟมืดทั้งบ้านเลย

กระจายกำลังค้นหาค่ะใช้เวลาค้นหากว่าสี่ชั่วโมง
จนถึงประมาณสักตีหนึ่งเข้าสู่ตีหนึ่งของวันที่๒๗

ว่าเอ๊ะทำไมมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มมาอยู่บนหลังคากระเบื้องของบ้านนั้นเนี่ย
เลยเอาไฟฉายส่องไปส่องไปแล้วเป็นไงคุณ

เนกำลังปัดไล่ยุงที่รุมกัดอยู่

ที่ตะโกนออกมาบอกว่าเนออกจากบ้านไปแล้ว

ซ่อนตัวอยู่บนหลังคาบ้านของเขาตลอดนะฮะ
ทันทีที่แสงไฟสาดส่องเข้าไป
เนโฮฟาทูราใช้วิชานินจาครับ
ปีนข้ามหลังคาเพื่อนบ้านไปอีกสามหลังเพื่อหลบหนี
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารร่วมกับชาวบ้าน

ในสภาพวิทย์ถูกรุมประชาธรรม
และคุมตัวไปสอบสวนที่สนท่าข้ามทันที
เนยอมรับสาภาพว่าทำพิธีไหว้ครูจริง
แต่ใช้ไข่ไก่ในการทำพิธีลูบไปตามตัว
แล้วก็ที่ของสงวนของเด็กหญิง
แต่ไม่ได้รับสาภาพว่าเอาอวัยวะเพศเข้าไปสอดใส่
เขาสาภาพแค่ว่าเอาไข่ไก่

อย่างที่เราเล่าให้ฟังแต่ต้นแล้วก็ฝากขังไว้สิบสองวัน

ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณตาคนหนึ่งที่อยู่ข้างบ้าน
ที่ส่งหลานไปเรียนก็บอกว่าเคยพูดคุยกัน

เพราะว่าลูกหลานก็ไปเรียนกันเยอะ
ตอนแรกเนี่ยก็มีแต่มีเด็กผู้หญิงผู้ชายเยอะเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าหลังกลายเป็นว่าเหลือแต่เด็กผู้หญิงที่มาเรียนด้วย

ตอนแรกมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เพราะตอนหลังก็ไม่ค่อยมีผู้ชายแล้วมีแต่ผู้หญิง
แล้วเด็กก็เข้าไปเรียนกันแต่คือมันผิดประเภทตรงที่ว่า
ให้เด็กเข้าไปในห้องสองต่อสองแต่บอกทำพิธีกรรมเป็น
เห็นเขาก็เหมือนดีนะคะ
คือว่าเห็นรักเด็กเห็นว่าเล่นกับเด็กสอนเด็กนู่นนี่นั่น

เหมือนไม่คิดว่าจะเป็นเขาด้วยซ้ำ
คือก็เลยถามเด็กแล้วถามเด็กอีกก่อนที่ไปแจ้งความ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ร้องไห้ว่าเขาโดนจริง
วีรกรรมขนาดนี้มารู้จักเขากันหน่อยไหมคะ

อ่าเนโฮฟาทูราเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกไป
มีชื่อเสียงผ่านโซเชียลอ้างตัวเองว่าเป็นนักฟันดาบ

ตัวเขามีภรรยาสิบห้าคนนะ
นับถือศาสนาลัทธิดาบ

ที่รัฐธินี้อนุญาตให้มีภรรยาได้หลายคน
แต่ไม่อนุญาตให้แต่งงานนะ
ภรรยาทั้งหมดเป็นคนรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
และภรรยาแต่ละคนจะอยู่รวมกันสามคนต่อบ้านหนึ่งหลังค่ะ

บางคนก็โอ้โหเก่งจังชื่นชม

หมั่นไส้ก็มีเยอะครึ่งต่อครึ่งนะฮะ
คือเขานับถือรัฐธิดาบ
แล้วก็มีข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการพนัน
ก็บอกว่าเล่นการพนันได้

ส่วนนี้อะไรฮะเขาไปท้าชกอะไรกับใครเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ
อันนี้เสียโป้ใช่ไหมเนี่ย

มีการโต้เถียงกันไปมารุนแรงด้วยนะคะ
แล้วก็ยังเคยขึ้นชกกับเสียโป้อย่างที่เห็นด้วย

ก่อนหน้านี้เขาท้าทายกับนักฟันดาบ
เพราะนักฟันดาบเขาบอกอ้าวเก่งนักเหรอ
ยูเป็นครูสอนฟันดาบมาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ

เขาก็เลยมีการท้าทายกันโดยพนันกัน
เอาสำนักของเขาเป็นเดิมพันธุ์
ปรากฏว่าเนโฮฟาเฮล่าเนี่ยโฮฟาทูล่าเนี่ยแพ้สำนักของเขา
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่พระรามสองถูกยึดไป

ดังนั้นตัวเขาเลยย้ายบ้านมาอยู่ที่พระรามสอง
แล้วเปิดเป็นบ้านแล้วก็สอนเด็กเล็กอยู่หน้าบ้านเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปท้าทายกันอีกหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นปีห้าเจ็ดเสียโป้ขอท้าต่อย
และเสียโป้ก็ใส่กางเกงในเมื่อกี้ท้าต่อยกัน

คือทางเนเนี่ยเขาประกาศนะว่าเขาเนี่ยชนะคว่ำเสียโป้ได้บนเวที ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทางเนโฮฟาทูรา
ก็มาอัดคลิปวิพากษ์วิจารณ์มวย
จนทำให้คุณสมรักคำสิงเดือดขึ้นมาเหมือนกัน
โอ้โหมีการท้ากันมีการด่าทอกันนะฮะ
ก็กลายเป็นวีรกรรมหลายวีรกรรม
ที่ตัวของเนเขาทำไว้
ส่วนคดีล่าสุดเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
เพราะว่าส่วนใหญ่เหยื่อก็จะเป็นเด็กกันทั้งนั้นเลยนะคะ

ก็ต้องรอดูกลายเป็นข่าวใหญ่ไปนะฮะ